พอสมควรนะแน่นอนว่าหนึ่งก็คือชี้แจงว่างบประมาณที่ใช้สามสิบสามล้านในการเปลี่ยน
ป้ายชื่อ จากสถานีกลางบางซื่อเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ พร้อมกับตราสัญลักษณ์
แล้วก็ระบุถึง ขั้นตอนวิธีการต่างๆเหตุผลต่างๆ ที่ต้องใช้วิธีเฉพาะเจาะจง
เนื่องจากมีความจำเป็นเร่งด่วนต้องรีบดำเนินการให้เสร็จโดยเร็วที่สุด
มีแหล่งข่าวบอกว่า ไปสืบราคาจากบริษัท
ผู้รับเหมา ที่ดำเนินการก่อสร้างสถานีกลางบางซื่อ

จะได้ทำให้เกิดความคล่องตัวในการดำเนินการ นะฮะ ส่วนเรื่องสเปค
นี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่เป็นอย่างนี้นะฮะ แต่จะมีตราสัญลักษณ์ด้วยนะ
อันนี้เป็นแค่ชื่อนะครับ เรื่องสเปคเนี่ยงานงานก่อสร้างเนี่ย
เขาแบ่งงบประมาณสามสิบสามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นกว่าบาทเนี่ยเป็นสามส่วน
คืองานโครงสร้างวิศวกรรมสองงานผลิตป้ายใหม่
งานในช่วงรับประกันอีกสามร้อยหกสิบห้าวันหรือสิบสองเดือน
ส่วนตัวอักษรนะครับ พอเป็นชื่อใหม่เนี่ย
จะมีภาษาไทยเนี่ยนะฮะ ที่มีความยาว สูงเนี่ยสามเมตร
กว้าง สองจุดหก เมตรหนาสี่สิบเซนติเมตรยาวรวมทั้งหมดทุกตัวอักษรหกสิบเมตรเนี่ย
อักษรทั้งหมดภาษาไทยยี่สิบสี่ตัว ภาษาอังกฤษสามสิบเอ็ดตัว
ตราสัญลักษณ์ของรพทอีกหนึ่ง แต่เขามีสองฝั่ง ใช่ครับ

สองฮะสองตัว คูณสองหมดนะครับ อ่า

นะฮะที่เหลือก็เป็นเรื่อง

การเจาะอะไรก็พรุ่งนี้ก็ว่ากันไป

โป้งทางคุณประพัทธ์กับ
คุณสลาวุฒิเลย คุณประพัฒน์บอก
เอาจริงแล้วเนี่ยเรื่องราคา
แทบไม่น่าติดใจด้วยซ้ำ ใช่ฮะ

หรือว่าแก้ปัญหาที่มันตรงประเด็นนะครับคือว่า
สังคมมีข้อสงสัยใช่ไหมครับจัดการแถลงข่าว
เอาเอกสารทั้งหมดเอาคนที่เกี่ยวข้องเอาประธานกรรมการนะครับ
ดีที่สุดนะครับประธานกรรมการที่เป็นคนดำเนินการเนี่ย
เอามานั่งชี้แจงกับสื่อว่าเนี่ยที่ทำไปแล้วสื่อถาม
ไอ้การชี้แจงด้วยทางผ่านทางสื่อออนไลน์เนี่ยนะฮะโดยฝ่าย
ซึ่งไม่เกี่ยวเลยนะคือประชาสัมพันธ์เนี่ย มัน
มันตอบคำถามก็ไม่ได้นะฮะอันแรกนะครับและที่เขียนเนี่ยนะครับ
ผมเรียนตรงถ้าเป็นคนทั่วไปอ่านเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่าทำให้เกิดความชัดเจนนะครับ
มันยิ่งเกิดคำถามผมเองผมก็ต้องนั่งอ่านสองสามรอบ
ใช่ไหมฮะ สร้างความสงสัยเพิ่มขึ้นอีก อ่าอย่างวัสดุอุปกรณ์บอกอ่า
ตัวอักษรวัสดุอะคลิลิกสีขาวนมยกขอบซ่อนไฟแสงสว่าง
ไว้ด้านหลังป้ายด้วยอย่างเงี้ย คือ คือเมื่อกี้คุยกันเนี่ย
คุณประพัทธ์บอกความจริงแล้วเนี่ยบริษัทที่ได้งานสามสิบสามล้าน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
กลายเป็นบอกว่าสามสิบสามล้านดูดูแล้วไม่ไม่ติดใจมัน
คือถ้าดูเนื้องานที่ผมเรียนครับว่าคือถ้าดูตามเนื้องานนะครับ
ดูตามเนื้องานดูวิธีการติดตั้งเนี่ยนะฮะราคามันก็น่าจะถึงขนาดนั้นได้นะครับ
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามันอยู่ที่ว่าไอ้ที่คุณกำหนดในสเปคเนี่ยนะครับ
วัสดุเนี่ยที่ใช้เนี่ยนะครับมันมีความคงทนแข็งแรงแค่ไหน
อย่าลืมว่าอะคลิลิกเนี่ยก็มีข้อเสียอะคลิลิกเนี่ยถ้าเจอความร้อนบ่อยๆเนี่ยนะครับ
หรือความร้อนจัดเนี่ยมันจะเกิดการแตกแรงงาถูกไหมฮะ
แล้วพอแตกรายงานสักพักก็จะแตกแล้วพอแตกแล้วนะครับต้องซ่อม
ตอนซ่อมนะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ตรงนี้คุณคิดหรือเปล่านะฮะและตรงนี้นะครับ
อย่างที่เรียนนะครับว่ามันต้องคิดถึงระยะยาวด้วยว่าวัสดุที่คุณกำหนดเนี่ย
มันต้องกำหนดวัสดุที่มันคงทนพอสมควรให้มันมีอายุการใช้งานที่นานพอสมควรที่จะคุ้มค่ากับ
ราคาที่จ่ายไปนะฮะนั่นคือหลักการเลยนะครับ
อันนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันตอบอะไรตรงนี้ไม่ได้เลยเพราะอะไรครับ
เพราะเราไม่เห็นอะไรสักอย่างแล้วเราก็มีข้อจำกัดในเรื่องของข้อมูลที่ได้มา
อย่างทางประชาสัมพันธ์เขาพยายามจะชี้แจงให้ฟังดูแล้วมันมันเรียบ
หมายความไม่มีอะไรนะฮะแต่พออ่านไปแล้วมันจะเกิดข้อสงสัยอย่างผม
ยกตัวอย่างนะครับง่ายๆเลยอย่างเรื่องของไอ้เนี่ยฮะไอ้เรื่องเงิน
เผื่อเหลือเผื่อขาด provisional sum นะครับหกล้านกว่าบาทเนี่ยนะครับ
เดิมเนี่ยครับมันบอกว่า เผื่อจ่าย เขาเรียกเงินเผื่อจ่ายใช่ไหม
หนึ่งล้านหกแสนบาท ครับ เปิดเรื่องประกาศนะครับ
เนี่ยหนึ่งล้านหกแสนบาทเนี่ยเดิมเนี่ยครับเขาบอกว่า
มันเป็นเงินต่างหากไม่เกี่ยวกับสามสิบสามล้าน
แต่พอมาดูในใบเอกสารของทางที่เขาชี้แจงมันบอกไปรวมอยู่ด้วยกัน
แล้วถ้าตรงนี้ประหยัดก็คือหายไปอีกหนึ่ง หนึ่งล้านกว่าบาทก็เหลือสามสิบสองล้านกว่า
ซึ่งตกลงแล้วราคาที่เซ็นกันสัญญาเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นอะไรที่ที่ผมเรียนว่าพอยิ่งอ่านแล้วเนี่ยมันจะยิ่งเกิดความสับสน
นั้นถ้าทางที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับตั้งแต่วันแรกเนี่ยควรจะมีการแถลงข่าว
วันนี้นะครับพูดจริงถ้าการรถไฟจะบอกว่าวันนี้ครับเพื่อแก้ปัญหาทั้งหมดเนี่ยนะครับ
การรถไฟขอแถลงข่าวเลยนะครับแล้วก็ให้เชิญสื่อทุกสำนักนะครับไปเลยใครมีคำถามอะไรถามและตอบกันตรงนั้นเลยเนี่ย
เราให้ดูเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องจริงๆเนี่ยผมว่านี่จะแก้ปัญหาทั้งหมดได้อย่างเด็ดขาดแล้วก็ทันที
และที่สำคัญสุดนะครับก็ไม่ทำให้การรถไฟเสียชื่อนะครับเพราะทุกอย่างดำเนินการถูกต้องตามขั้นตอน
คือผมเนี่ยนะครับผมก็เป็น อยู่กับรถไฟนะครับก็ไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าผมก็รักรถไฟนะครับและผมไม่อยากไม่ชอบที่จะได้ยินคนบอกว่าการรถไฟเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
อย่าลืมนะครับการรถไฟเนี่ยผมเรียนนะครับว่าการรถไฟเนี่ยเป็นองค์กรนะฮะ มันมีคนที่รับผิดชอบตามกฎหมายอยู่
ถ้ารถไฟทำอะไรไม่ดีนะครับ คุณต้องตำหนิคนที่รับผิดชอบองค์กรครับ ไม่ใช่ตำหนิการรถไฟ นะฮะเพราะว่านั่นคือผู้แทนของนิติบุคคลตามกฎหมายนะฮะตามกฎหมายและตามสัญญาจ้าง นะครับ ครับ
ในการที่พูดการรถไฟเนี่ยมันกระเทือนทุกๆคนที่ทำงานหรือเคยทำงานกับการรถไฟ ซึ่งมันไม่เป็นธรรม นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอ จริงๆเราพูดนะครับก็บอกไป เลยนะครับว่าเนี่ยเรื่องนี้นะครับท่านผู้ว่าควรจะต้องอย่างนี้นะครับท่านดูแลการรถไฟท่านควรต้องมีการจัดการให้มีการชี้แจงหรือว่ามีการแถลงหรือว่ามีการเอาเอกสารให้สื่อดูว่ามัน ไม่มีอะไรที่ปิดบังหรือไม่มีอะไรที่ซ่อนเร้อืมครับอืม น นะครับ ครับ คุณคุณสราวุธทางสหภาพรฟทเนี่ยถ้าเรื่องราคา คิดว่ามันควร
ถูกกว่านี้ไหม ก็คือจริงๆแล้วพอตอนนี้จะถามว่าจะมันจะถูกกว่านี้ไหมหรือจะแพงกว่านี้แพงไหมอะไรเนี่ยอย่างที่บอกว่าพอกระบวนการมันไม่มีคู่เทียบไม่มีรายละเอียดมาว่าเปรียบเทียบว่าราคาเท่าไหร่เนี่ย ก็มีกลายเป็นการตั้งข้อสงสัยว่ามันแพงไปไหมนะครับแต่ทีนี้เองในส่วนนี้เองทางสหภาพเองเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีเจตนารมณ์ในเรื่อง อืม

จะให้สังคมได้รับทราบข้อมูลนี้ทั้งหมดนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง